พรุ่งนี้วันดี วัน รวยพรุ่งนี้รวย นะฮะแล้ว ก็ติดตาม กันด้วยนะคะประกาศ ค่ะ คุณเออนะ คะ จ้าก็ตัวเลขเนาะหลายๆสิ่งนะคะ
เป็นไงแล้วตัวเลขมาทุกปีเลยนะ รัฐบาล เออนะคะมาทุกเดือนเลย ฉันจะบอกให้คุณผู้ชม งวดนี้มีอะไรบ้าง?
นักเสี่ยงโชคทั้งหลายนะเสี่ยงเอาแต่พอดีเอาให้พอมีความสุขอย่าให้เดือดร้อนกระเป๋าตัวเอง
ว่าพี่สุนารีจะเปลี่ยนอาชีพเป็นเจ้าแม่

พี่สุก็เลยโพสต์ภาพนี้เดี๋ยวไปดูพร้อมกันค่ะคุณผู้ชม
ยาวเหยียดนับกันเอาเองค่ะ

ลอตเตอรี่เป็นชุดค่ะนับไปนับมาทั้งหมดนี้เก้าสิบใบ

คือถ้าถูกเนี่ยโอ้โหสุนารีราชศรีมาคงจะมีญาติเพิ่มขึ้นอีกเยอะอย่างแน่นอน

ใช่ค่ะนอกจากจะส่งตัวเลขที่ลอตเตอรี่แล้ว

อุตส่าห์เพิ่มอีกหนึ่งตัวเลขเป็นตัวเลขบนเสื้อของพี่สุนารี

เป็นกำลังใจให้กับนักเสี่ยงโชคทุกคนแล้วกันนะคะ
แต่คนจะเล่นนะเห็นเลขอะไรก็จับมาบวกกันได้หมดนะคะ